คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้จะพาไปดูความน่ารักของซุปตาตัวแม่
ของวงการบันเทิงกันหน่อยแม่อ้ำพัชราภานั่นเองนะคะ
เมื่อวานนี้ปลอบใจน้องรักน้องเมพิชชนาธิ์ไป

คือเธอเนี่ยเวลค่ำน้องเมย์ที่กลับมาโสดเป็นเพื่อนเธออีกครั้ง

เข้าเรื่องแบบติ่งตัวเองนิดนึงนิดนึงมันเกิดอะไรขึ้นไปดูกันค่ะ

มาวันนี้เนี่ยจ้ะช่อดอกไม้ช่อโตดอกไม้ปริศนา
มาพร้อมกับการประทับชื่ออ้ำพัชราภาแบบนี้
ก็แหมเห็นทั้งทีก็ขอโพสต์ลงในไอจีสักหน่อย
ประกาศหาว่าตกลงเป็นของใครเนี่ยเพื่อนแกล้งส่งให้หรือเปล่า
ใครส่งยอมรับมาแต่ยังไงก็ขอบคุณนะคะ
เพื่อนในกลุ่มเองก็เข้ามาแซวกันเพียบเลย
ทั้งแม่นิงปณิตาเองเนี่ยนะคะแม่เมปฏิดาหรือว่าคุณเมพิชชนาธิ์
ก็แซวว่าเฮ้ยมีคนส่งมาง้อหรือเปล่า
ซึ่งอ้ำก็ตอบแบบติดตลกด้วยบอกว่าโอ๊ยรุ่นใหญ่อย่างเราเหรอ
ต้องง้อเขาสินี่ฟังแม่อ้ำเอาไว้นะคะ
แฟนคลับเห็นแบบนี้ก็อดดีใจด้วยไม่ได้

ซุปตาสาวอาจจะกำลังกลับมามีหัวใจเป็นสีชมพูอีกครั้งก็เป็นได้ค่ะ
ก็ตอนแรกบอกว่าโสดไงใช่ไหม ก็ยินดีต้อนรับน้องเม ใช่
กลับเข้าสู่อ้อมแขนเพราะว่าโสดเหมือนกัน
แต่ทำไมยังไงของ้อผู้ชายผ่านสื่อ
นี่แหละอยากจะรู้จริงเลยนะคะว่าผู้ชายคนนั้นเป็นใคร

เป็นคนใหม่ยังไงตามสืบกันจ้านะคะ
แต่เชื่อว่าคุณอ้ำพัชราภาไม่ปล่อยให้งงนะจ๊